มติแปดพรรคร่วมเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย

ส่วนภาพก็คือเมื่อวานที่ว่าเขาไปหารือกัน

จำได้เนี่ยเมื่อวานนี้หลังจากที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยรวมทั้งแปดพรรคร่วมเขาหารือกันเนี่ยนะครับ

ก็ทั้งยืนยันว่าจะยังเสนอชื่อคุณพิทาให้เป็นโหวตเลือกนายกอีกครั้งหนึ่ง

แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ยก็จะถอยให้เพื่อไทยละ

แต่ต้องมีเสียงแบบนัยสำคัญ
เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ทีนี้เมื่อวานนี้ที่คุณพิธาบอกเอาไว้เนี่ยนั่นเท่ากับว่าสมรภูมิสองสมรภูมิเนี่ย
ก้าวไกลเนี่ย ยอมตัดไปหนึ่งสมรภูมิ

เพราะเมื่อวานคุณพิทาบอกว่า เรื่องการแก้สองเจ็ดสองเนี่ยเดี๋ยวก้าวไกลไปดำเนินการเอง

เดิมเนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ยออกเป็นเป็นแผนผังสองสมรภูมิเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนมา

พรุ่งนี้ถ้าโหวตไม่ผ่าน โดยไม่มีเสียงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นะ
จะขอไปไปดำเนินการเรื่องแก้สองเจ็ดสองก่อน
แต่เมื่อวานคุณพิธาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่มีนัยสำคัญที่มีเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ย
เปิดทางให้เพื่อไทยเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับตัวเลขไอ้คำว่ามีนัยยะสำคัญเนี่ย
นัยยะสำคัญก็คือ สิ่งที่มีความหมายความสำคัญเชิงสถิติ นะฮะ อืม
นักข่าวก็ถามคุณพิธาเมื่อวานว่าไอ้นัยยะสำคัญที่มีเสียงในการโหวตนายกเพิ่มขึ้นของคุณพิธาเนี่ย คือเท่าไหร่อย่างไร
คุณพิธาบอกว่าผมก็คิดว่าควรจะต้องเพิ่มขึ้นสัก
หรือ ได้มาสักสามร้อยสี่สิบสี่ถึงสามร้อยสี่สิบห้าเสียง
การโหวตเลือกนายกเมื่อสิบสามกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมจำได้
คุณพิธาที่เสียงเห็นชอบกับงดออกเสียงเยอะกว่าเนี่ยคือยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยได้เสียงเห็นชอบมาในวันนั้น
เสียงเนี่ยแบ่งเป็นของแปดพักร่วมเนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดเสียง
เพราะหนึ่งเสียงของอาจารย์วันนอร์ท่านใช้สิทธิ์ก็คือไม่ออกเสียง
เนื่องจากในฐานะประธานรัฐสภา สามร้อยสิบเอ็ด บวกกับอีก สิบสาม สวก็เป็น สามร้อย
คุณพิทาบอกว่าต้องได้เพิ่มเป็นสักสามร้อยสี่สิบห้านั่นแหละ
ถึงจะเป็นเสียงที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้ถ้าคุณพิทาได้โหวตนะ

อย่างน้อยต้องได้มายี่สิบเอ็ดเสียงนะ

เพื่อให้ได้ไปต่อไม่ใช่เพื่อเป็นนายกด้วยนะคะให้ได้ไปต่อในการเสนอชื่อครั้งต่อไป
ให้เพื่อนในแปดพักร่วมเนี่ยเขาให้ไปต่อไปลุ้นต่อในครั้งที่สาม
แต่วันนี้นักข่าวไปถามคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

ว่าคุณหมอครับตกลงแล้ว คุณพิธาถ้าได้โหวตนายก
แล้วเสียงต้องเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อย่างไร

ขอดูอินโฟใหญ่หน่อยนี่ฮะ

คุณหมอชนน่านบอกผมก็ฟังจากคุณพิทาบอกว่าต้องเพิ่มขึ้นสัก สิบ

เพราะฉะนั้น สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนั่นหมายความว่า สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงที่คุณพิธาได้มาครั้งที่แล้วเนี่ย

ยี่สิบสี่บวกสามสิบสองก็ตกประมาณเนี่ยสามสิบกว่าก็สามร้อยหกสิบเสียงอะ

และฟังที่คุณหมอชนน่านพูดในวันนี้

ผมคิดว่าถ้าให้เหมาะสมก็ขึ้นสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
สักสามร้อยยี่สิบสี่เป็นสามร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบห้าก็น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้น
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะกักว่าจะใช้คำว่านัยสำคัญและไม่ได้คิดตัวเลขในใจครับ
ก็คงจะมีตัวเลขที่มันไม่ฝืนความ สายตาของประชาชนนะครับ

ทางทางฝั่งของพรรคก้าวไกลได้คอยติดตามนะครับแล้วก็คอยเช็คตลอดก็มั่นใจว่าทุกคนได้รับบทเรียนของการที่เป็นงูเห่าและได้คะแนนกลับมาเป็นพันกว่าคะแนน
นั้นเองก็มั่นใจว่าทางก้าวไกลไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพื่อไทยผมก็เข้าใจว่าหัวหน้าก็คงจะคิดอย่างนั้นเช่นเดียวกัน
ผมเนี่ยสิ่งที่เราคิดก็คือว่า
มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่เป็นเป็นข้ออ้างที่อยู่ข้างหน้าแต่ว่าข้างหลังก็คงมีหลายเรื่องนะครับ
ตามอย่างที่ พี่ๆสื่อมวลชนวิเคราะห์กัน

ดูตัวเลขการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

คือคุณพิธาเนี่ยคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าได้สามร้อย

อันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญ แต่คุณหมอชลน่านบอกว่าถ้ามีนัยสำคัญคือต้องสามร้อยหกสิบเสียง ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูนะฮะว่า แหมมันต้องเป็นสเต็ปนะคุณรัชพร
ใช่ค่ะคือหลายคนพยายามมองข้ามสเต็ปกันไปแล้วว่าแล้วต่อไปจะยังไง
แต่หลายคนก็บอกว่าไปทีละขั้นตอนก่อนไหม
ขั้นตอนแรกพรุ่งนี้ก็คือการจะอภิปรายถกเถียงกันว่าตกลงเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่
ใช่มันจะเข้าข้อบังคับในการประชุมสภาที่ห้ามเอายติที่ตีตกไปแล้วเนี่ยมาเสนอซ้ำในรัฐสภาสมัยเดิมหรือเปล่า
วันนี้วิปสามฝ่ายคือฝ่ายสวฝ่ายสามร้อยสิบสองเสียงฝ่ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง

ตกลงกันว่าพรุ่งนี้เปิดมาเนี่ยเก้าโมงครึ่งอภิปรายเรื่องนี้สองชั่วโมง

หลังจากนั้นลงมติ ถ้าเกิดเห็นชอบให้โหวตได้ อ่า

ประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอบอกโหวตเลย

ก็ลงมติแบบเปิดเผยเหมือนคราวที่แล้ว

เจ็ดร้อยห้าสิบคน ใช่ค่ะ
ถ้านับลาออกไปคนหนึ่งก็เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคน

ไม่รู้พรุ่งนี้จะมาครบไม่ครบอย่างไรก็ไล่ไป
ไม่รู้จะมีใครลาป่วยลากิจอีกหรือเปล่า

แล้วคุณพิธา ได้เท่าไหร่นะขอดูอินโฟอีกที

มันจะเกิดคำถามในสเต็ปต่อไปขึ้นทันทีนะคุณรัชพร

เพราะได้เสียงเพิ่มอย่างมีนัยยะสำคัญ
แต่คุณหมอชนน่านจะแย้งหรือเปล่า

ว่าจะยังไงอย่างเงี้ย เอาฟังคุณหมอชลน่านวันนี้หน่อยนะฮะ การเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ
เอาฟังคุณหมอชวนด้านวันนี้หน่อยนะฮะ
ก็พยายามรับรับมุมนี้แต่ไม่ได้เป็นมติ
แต่เวลาไปคุณพิธาไปไปแถลงข่าวกับพวกเราเนี่ย
ท่านก็บอกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ถ้ามันมีนัยสำคัญก็ควรอย่างน้อยก็ควรสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ใช้คำว่ากว่าด้วยตีความกว่าคืออะไร

มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เผอิญ นะครับพวกเราอาจจะเป็น
สับสนว่าตัวเลขที่ท่านบอกสามสี่สี่สามสี่ห้าอะไรเนี่ยนะครับ โดยด้วยความเคารพนะไม่ได้ว่าท่าน
เป็นการคาดการณ์คำนวณแบบเร็วนะ
คุณหมอชนนั่นบอกไอ้สิบเปอร์เซ็นต์มันก็คือฐานสามร้อยยี่สิบสี่ครั้งที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้คุณหมอชลน่านบอก
คุณพิธาเมื่อวานอาจจะแบบคำนวณอย่างเร็วๆก็เลยไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ก็เลย

ไม่เป็นไรเอาเอาพรุ่งนี้ทีละสเต็ปกันแล้วกัน